ค่ะสำหรับมารีเบอร์เนอร์นะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าโสดด้วยสวยด้วยงานเยอะด้วยนะคะและล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดเขาได้ข้อมูลเชิงลึกมา เขาบอกว่ามีหนุ่มหล่อขาวตีคนนึงอายุประมาณยี่สิบแปดปีเป็นลูกชายร้านทอง เป็นรุ่นพี่แนะนำมากำลังตามจีบเธออยู่โอ้โหข้อมูลแน่นเหมือนกันนะเจ๊มอืม ค่ะ อยนะเห็นว่าฝ่ายชายเนี่ยกำลังรุกจีบหนักมากทางด้านมารีเองพอถูกถามเรื่องนี้ก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่มีอะไรรู้จักกันแบบเพื่อน
และยังไม่ได้ปิดหัวใจนะคะแต่จะเริ่มใหม่ตอนไหนอะไปฟังกันเลยจ้า แล้วแต่จังหวะชีวิตเลย จะโยนคนที่ใช่มา
ช่วงนี้กลับมาโสดไงซึ่งสาวมารีเองก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้ยทำกิจกรรมเยอะมากก็เลยอาจจะไม่มีเวลาไปโฟกัสเรื่องความรักนะ
อะไรที่เธออยากทำแล้วไม่ได้ทำก็ทำหมดเลย
หนึ่งในนั้นก็คือการเป็นนักแข่งรถ
ที่ตอนนี้บอกเลยว่านางอินสุดนะคะ

หนูทำประกันชีวิตเยอะมาก